ต่อกันเลยดีกว่าของดิฉันค่ะรุ่นใหญ่นะคะพี่
แล้วค่ะนานแล้วนะคราวนี้กลับมานี่เลยค่ะผีจับหัว อย่ามาคิดทะลึ่งตึงตังนะคุณไม่ต้องไปคิ
มองเป็นขำแล้วกันเรื่องของความสนุกสนานนะคะ
ไม่มีมีรูปลายด้วย มีแหกตาแลบลิ้นด้วย กลับมาทวงแล้วกลับมาทวงแล้วยังไงก็หน่อยนึงลูกแหวกทาง

ช่วงพีคจะอยู่ท้ายเนาะ

ใครที่อยากจะเข้าไปเป็นนักร้องมืออาชีพสายลูกทุ่ง
ฟังกันดีนะคะเพราะว่าพี่เนรสุภาชัยอดีตกรรมการ
ผู้อำนวยการสายงานธุรกิจเพลงของค่ายย่านลาดพร้าว
ผันตัวมาจัดตั้งค่ายเพลงของตัวเองนะคะ

กำลังมองหานักร้องหน้าใหม่เอามาอยู่ในสังกัดด้วยค่ะ

สามหกเก้า ธุรกิจบันเทิงที่ครบวงจรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ในเรื่องของธุรกิจเพลงที่ถนัดและคุ้นเคย
สำหรับศิลปินที่จะเข้ามาอยู่ในค่ายเพลงของเรานะครับ

เพราะเราเป็นบริษัทตั้งใหม่ก็จะมีทั้งคนหน้าใหม่แล้วก็หน้าเก่า
ศิลปินที่โด่งดังอยู่แล้วที่อยากร่วมงานกับเรานะฮะทำพร้อมกัน
เดี๋ยวนี้ก็ติดต่อได้ง่ายนะฮะมีเพจมีอะไรต่าง
นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับโดยตรง
เราก็เปิดโอกาสรับคนที่มีความสามารถทุกคนอยู่แล้ว